เหตุการณ์ต่อเนื่องจากอุบัติเหตุที่เราเคยเล่าให้ฟังนะครับไปติดตามกันหน่อย
เพราะว่ามีรถที่ชนกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนกับว่ารถยนต์คันนั้นขับหลบหนีไป
อารมณ์คล้ายชนแล้วหนี
ทีนี้ต่อเนื่องก็สามารถพูดคุยแล้วก็เจอกับคนที่เขาขับรถชนได้แล้วนะครับ
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่ามีรถระเบียดชนกันแล้วจนรถมอเตอร์ไซค์น่ะล้มตอนนี้เนี่ยได้เจอแล้วนะครับกับคนที่ขับรถกระบะคันนั้นก็คือนางพัชรินอาวเจนพงศ์อายุหกสิบแปดปีเธอมาเนี่ยมาเจอกับตำรวจเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงก็บอกว่าในวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยนางพัชรินเนี่ยขับรถมาจากบ้านที่แจ้งวัฒนะพอขับมาถึงที่เกิดเหตุก็ไม่ทราบนะฮะเธอบอกว่าเธอไม่รู้จริง
ริงๆว่าไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นเสียงขวดน้ำดื่มด้านหลังล้มหรือว่ากึกกักกึกกักอะไรแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทันได้ สังเกตก็เลยขับรถผ่านไปเธอว่าแบบนั้นนะ ทีนี้เนี่ยที่รู้ว่า เฮ้ยเราไปชนคนล้มเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนๆมาบอกว่ารถของเธอไอ้อโอ้ ปเฉี่ยวชนคนได้รับบาดเจ็บคือเห็นในข่าว ตัวป้าเองก็คือนางพัชรินเนี่ยก็ อา
ใจดิทีนี้ก็รอให้คู่กรณีติดต่อมาแต่ก็ไม่มีใครติดต่อมาสักทีจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อเข้ามานี่แหละ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ควรจะได้มีโอกาสในการอธิบายนะครับ

เธอมาในวันนั้นเธอบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
โดยมีการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้เบื้องต้น
ให้กับนางสาวสมหวังสุวินชัยและนางสาวปวริศร
สิทธิแสงให้กันไปคนละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวคุณป้าพัชรินเนี่ย
จะต้องไปขึ้นศาลในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายทั้งกายและจิตใจ

เรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปในทางกฎหมาย
แต่ในเรื่องของการที่จะให้สินใหม่ทดแทน

มันก็อีกส่วนหนึ่งไง จะมารวมกันไม่ได้ถูกต้อง แล้ว

บางคนบอกว่าไปชนแล้วก็จ่ายเงินสินใหม่ทดแทนก็จบแล้ว
อันนี้ไม่จบนะเพราะมันยังมีเรื่องของข้อกฎหมายอยู่ด้วย